นายเล่าย่างนะครับ ผู้ที่อ้างว่าได้รับนิมิตเนี่ยเขาได้เรียกนะครับ เขาได้แต่งตั้งนะครับ หญิงพรหมจารีสิบคน นะครับ
ซึ่งก็อ้างอิงไปที่ในพระคัมภีร์ไบเบิลซึ่งก็มีหญิงพรหมจารีสิบคน
ซึ่งจะเข้าไปทำหน้าที่นะครับ พิธีชำระบาปในป่ากับนายเล่าย่า ที่ทำอะผมก็บอกตรงแล้วว่า
เขาเราต้องยอมเขาถ้าเราต่อสู้เราขัดขืนถือว่าเราแพ้ เขาทำอนาจารแล้วก็ลวนลาม
ลุงขอร้องให้พวกเราพาลุงมามอบตัวลุงได้โทรมาบอกว่าช่วยพาลุงไปมอบตัวหน่อย
เพราะว่าลุงได้ยินข่าวแบบนี้มา ซึ่งตรงส่วนนี้เป็นสิ่งที่แสดงให้สังที่ให้พวกเราเองหรือว่า
แสดงออกมาให้เห็นแล้วว่าลุงว่างฝือต้องการที่จะแสดงความบริสุทธิ์ใจของตัวเอง
ก็อยากจะให้พี่น้องทุกคนทราบว่าการที่พวกเราทุกคนต่างก็ถูกกล่าวหานี้

เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เขากล่าวนี้ที่จริงแล้วลุงไม่ได้ทำอย่างที่เขาบอก
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นข่าวกันมาระยะหนึ่งนะคะ
แล้วก็ทุกคนก็ตาม ล้วงแค่แกะเกาค่ะว่าตกลงแล้วเรื่องจริงเป็นแบบไหนกันแน่
ไทยรัฐทีวีเองก็ส่งทีมเฉพาะกิจในการเกาะติดเรื่องนี้เช่นเดียวกันนะคะ
แล้วก็คำถามใหญ่คำถามแรกก็คือว่านี่คือรัฐธิหรือเปล่า
แล้วอย่างที่สองก็คือว่าถ้าเป็นรัฐธิกำลังสอนอะไรอยู่
แล้วพิธีกรรมหรือกิจกรรมที่ทำกันเนี่ยทำไมมันมาจนถึงการตั้งข้อกล่าวหาโดยกฎหมายบ้านเมืองได้
เกิดคดีขึ้นเจ็ดคดีด้วยกันนะคะคุณผู้ชม
แจ้งความไว้ถึงสองสพในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ด้วยกันค่ะ
คดีที่ออกมาเนี่ยเป็นคดีใหญ่ทั้งนั้นนะคะเป็นคดีรุนแรงทั้งนั้น
คดีที่ว่านี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมเป็นคดีข่มขืนทั้งหมดสามคดีนะคะที่ถูกกล่าวหา
คดีอนาจารย์สองแล้วก็เป็นคดีพรากผู้เยาว์อีกสองอยู่ที่สพเขาค้อหกคดี
แล้วก็ที่สพท่าพลอยู่หนึ่งคดี
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมที่เราเรียกกันเรียกกันเนี่ยคือจนเข้าใจว่าเอาตรงเรียกว่ารัฐธิได้แล้วใช่ไหม
ก่อนเข้ารายการนี้ฉันถามสมาชิกของกลุ่มนะคะบอกว่าตกลงแล้วเราเรียกตัวเองว่า
เราเป็นสมาชิกในกลุ่มเราเป็นสมาชิกรัฐธิหรือเราเป็นใคร
ไม่ใช่สมาชิกไม่ใช่สมาชิกของลัทธิว่างฝือไม่ใช่สมาชิกกลุ่มว่างฝือ
ไม่ใช่ลูกศิษย์ ลุงว่างฝือที่เขาเรียกกันคือชื่อคนคือเล่าย่างแทร่จางค่ะคุณผู้ชม
แต่เวลาเขาเรียกเขาจะเรียกกันว่าลุงว่างฝือและที่เรียกกันว่าลัทธิว่างฝือ คนที่อยู่ในกลุ่มปฏิเสธ
แต่ทั้งหมดที่เกิดขึ้นทำไมยังออกมาอธิบายโดยการปกป้อง ทั้งที่อีกฝั่งนึงถ้าไม่ถูกกระทำเขาจะกล้าพาเด็กผู้หญิงมาแจ้งความดำเนินคดีหรือ
นี่คือตำแหน่งของทุกคนที่มาในวันนี้ทั้งหมดนะคะ คุณพัชราโกกอยค่ะ คุณวิเชียรเหล่าเท่า คุณพิเชษทรงสวัสดิ์วงศ์คุณจินตนาอารันวิโรธและคุณสุภาลีทรงสวัสดิ์วงศ์ซึ่งเป็นลูกสาวของคุณพิเชษนะคะ สวัสดีทั้งห้าท่านค่ะ

ดิฉันจะพยายามที่ต้องขมวดก่อนคือมันกระจัดกระจายมากนะคะมันกระจัดกระจายมากจนเข้าใจและตกผลึกความเข้าใจในข่าวว่าอะเราเรียกลัทธิว่างฝือซึ่งผิด

ผิดในความเข้าใจที่คนในกลุ่มพยายามจะสื่อสาร ไม่ใช่ลัทธิ

ใช่เราเป็นกลุ่มปฏิรูปซึ่งไม่รับประทานเนื้อสัตว์

คำถามคือเมื่อก่อนนี้ทุกท่านใช่ไหมคะ
ทั้งห้าท่านและจริงมีสมาชิกอีกบางส่วนที่อยู่ในสตูดิโอเรา

คือทุกท่านเคยเป็นสมาชิกของมูลนิธิ

กระทั่งคนที่นั่งอยู่รอบเราเนี่ย
ก็เป็นสมาชิกมูลนิธิมาก่อน

แล้วออกมาออกมาเนี่ยยกกันออกมาพร้อมกัน

แล้วก็มีบางคนที่เขาได้มาฟังข่าวสาร

แต่ว่าตอนที่ออกมาเนี่ย

คือเรื่องของความเชื่อที่เรา
เรื่องที่คุณลุงว่างฝือได้รับนิมิตจากพระเจ้า
แล้วคุณลุงก็เขียนออกมาเป็นนิมิตนะคะ
เขียนออกมาในการที่เรียกร้องให้เราทุกคน

แล้วที่ถูกตัดออกจากการเป็นสมาชิกมูลนิธิเนี่ย

คล้ายกับแกนนำในกลุ่มของเรา
ประมาณสักเก้าคนสิบคนนะคะที่ถูกตัดออก อ่า

ก็เพราะว่าลุงสอนถึงเรื่องของการไม่รับประทานเนื้อสัตว์
เขากล่าวว่าลุงลุงสอนผิดบิดเบือน
แต่สมาชิกทุกคนได้อ่าน
ชีตหรือว่าเอกสารที่ลุงเขียน
แล้วเราก็ตรวจสอบกับหลักข้อเชื่อของ
ที่เขียนมาโดยนางเอเลนจีไวท์
ซึ่งเป็นผู้รับข่าวสารของพระเจ้าตั้งแต่ปี
แล้วรวมกับทั้งพระคัมภีร์ไบเบิล

ไม่ใช่เหรียญเขียนหลักเขาเชื่อแต่เขียนทุกสิ่งทุกอย่าง
แล้วก็ลุงก็จะมีข้อพระคัมภีร์ยืนยันรับรองหลายๆหลายที่

ซึ่งนางเอเลนจีไว้ก็เขียนเอาไว้ว่า

ที่จะเข้าไปเป็นสมาชิกหรือไม่เป็นสมาชิกมูลนิธิเขาอะค่ะ

แต่นางเอเลนจีไวท์ก็มาเขียนเป็นการปฏิรูป
เอเลนจีไวท์แนะนำให้เราจะต้อง
มีการปฏิรูปในวาระสุดท้าย

จนกระทั่งคือเวลานี้ลุงว่างฝึกก็มาเขียนซ้ำเติม

คือมันแค่พูดถึงช่วงระยะเวลา
ใช่ค่ะเพราะว่าเราถึงได้ศึกษา

คือที่ถามว่าตกลงแล้วที่เคยสอนกัน
หรือตอนเข้าไปเป็นสมาชิกมูลนิธิ

มันไม่ขัดไม่ได้ขัดมันไม่ขัดกันเลย
แต่ช่วงระยะเวลาที่ระบุว่า
ต้องค่อยทำแล้วเป็นจริงเป็นจังเข้มงวด

ทีนี้คุณลุงว่างฝือเขียนขึ้นมา

สี่เจ็ด ประมาณปีสี่เจ็ดซึ่งทุกท่านเนี่ยยังเป็นสมาชิกในมูลนิธิเหมือนกัน

โทษนะคะขัดแย้งกันเหรอทะเลาะกัน
ตีความต่างกันเข้าใจไม่เหมือนกันเรื่องคำ

คริสตจักรมาเลยค่ะศาสนาจารย์ในคริสตจักรอะไร

มาพิสูจน์มาช่วยกันอ่านแล้วก็มาเรียกร้องเออพระเจ้าจะเสด็จกลับมาแล้ว
เรารอคอยการเสด็จกลับมาของพระเยซู

ใกล้จะเสด็จมาแล้ว ดังนั้นคือทุกคน
ไม่ว่าจะเป็นศาสนาจารย์ระดับสูงใหญ่แค่ไหน
มาตรวจสอบหลักข้อเชื่อของลุงกันหมดเลย

ก็ตอนแรกๆก็มาแต่พอมาเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการละ

หลายคนทำไม่ได้ก็ถอยค่ะ เดี๋ยวนะคะ

มันก็มี เลิกกับไม่เลิกเนื้อสัตว์แค่นี้เลยเหรอคะ?

คือเรื่องกินเนื้อสัตว์แล้วก็เรื่องที่
บอกว่านั่นลุงว่านหือเขียน

ไม่ต้องทำบาปประชาชน

ทำให้มูลนิธิต้องตากลุงว่านเหอ

ไม่ใช่แค่เรื่องของการไม่กินเนื้อสัตว์ ใช่
ลุงว่างฝือบอกให้เอาลูกออกจากโรงเรียนเหรอคะ ไม่ได้บอกค่ะ

ก็เขาเขาพูดกันไปอะค่ะ เหมือนกับว่าเขา อ่า

แล้วว่าข่าวออกมาว่าลุงบอกว่า
ให้กินบอกว่าให้ลูกเอาลูกออกจากโรงเรียนอย่างนี้

แต่ไม่มีฉบับไหนเลยที่ลุงบอกให้เอาให้ลูกเอาออก
ลูกของดิฉันก็ยังเข้าโรงเรียนอยู่ทุกวันนี้

ตั้งแต่สองพันสี่เหรอคะ ก็ ใช่

ตอนนี้ตอนนี้มีเป็นหกลังเบียร์แล้วนะคะ

ทีนี้มันไม่ได้เป็นข้อถกเถียงกันในมูลนิธิก่อนเหรอคะ?
มันไม่ได้มีการถกเถียงอะไรกันในมูลนิธิก่อนเลยเหรอคะ?

แล้วคุยกันจบสุดท้ายว่ายังไงคะ?
ก็สุดท้ายก็ทางองค์กรแล้วก็ประธาน mission
หลายท่านซึ่งมารวมกันเขาบอกว่า
ทุกอย่างที่ในระหว่างในวังหือเขียนออกมาเนี่ย
ขัดแย้งกับหลักความเชื่อของ Seven Day

ในขณะนั้นผมเป็นคนหนึ่งที่ถูกตัดพร้อมกับนาย เล่าย่าง เริ่มแรก

แล้วก็มีสำราน

ครับคุณสำราญ แล้วก็ใช่เลยครับ อ่า คุณสำราญพิมพา

ก็คือ สี่คนที่มีชื่อในข่าว

เกี่ยวกับการเขียนของนายเล่าย่าง

แล้วเขาก็ลงมติว่า
มันไม่สอดคล้องแค่นั้นเองครับ
ดังนั้นเขาจึงตัดเราออกไปแค่นั้นเอง

ถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนถูกตัดออกมาก็ตามเนี่ยนะคะ

ตอนที่เห็นข้อเขียนของคุณเล่าย่าง
หรือที่เราเรียกกันว่าลุงว่างฝือเนี่ยนะคะ

คือถ้ามันจริงถ้ามันใช่เนี่ย
ทำไมแม้แต่มูลนิธิคริสตจักรถึงไม่เอาอะ
ทำไมนี่เรากำลังเชื่อตัวบุคคลคนเดียวป่ะคะ
ผมกำลังจะบอกว่าในขณะนั้นที่ผมถูกตัดออกนะครับ

ข้อความต่างๆที่นายเล่าย่างเขียนออกมา

ผมดูแล้วไม่มีผิดเลยครับ
อย่างเช่นเรื่องไม่ต้องกินเนื้อสัตว์

นี่คือ หนังสือคำแนะนำสำหรับคริสตจักรครับ
ที่เขียนโดยนางเอเลนจีไวท์นะคะ

เนี่ยค่ะเล่มที่สองซึ่งออกมาโดย สิ่งเหล่านี้
มันในวังหือก็เขียนถูกต้องตามหลักข้อเชื่อของพวกเราแล้ว

ทั้งหมดที่ผ่านมาเนี่ยเลยทำให้มีสมาชิกบางส่วนถูกตัด สมาชิกสี่คนแรกพอถูกตัดออกมาที่เหลือเนี่ยค่ะที่เหลือจากที่เหลือออกมาด้วยกันเนี่ยคือออกมาเองหรือถูกตัดออกมาเหมือนกัน ออกมาเอง บ้างก็ถูกตัด ตัด อย่างเช่นพวกผมนี่ถูกตัดครับ แต่มีหลายคนซึ่งเขา เห็นตรงกับพวกผมครับ

ลุงจะมานั่งเขียน ครับ คำว่า ได้รับนิมิตแปลว่าอะไรคะ เวลาฝันค่ะ เหมือนกับความฝันนิมิตฝัน ใช่ แ ต่เป็นความแต่เป็นเหมือนกับเป็นเหมือนจริงเลย คือพระเจ้ามาคุยกับลุงในเวลาที่ลุง ฝัน ค่ะ แล้วก็ บางครั้งเนี่ยพระเจ้าให้เป็นภาพ เลย ให้ลุงเข้าไปเห็นในภาพบางสิ่งบางอย่าง แล้วถามลุงว่าลุงเข้าใจไหมในสิ่งที่ลุงเห็น ได้รับนิมิต ฝัน ของพระ เจ้าที่ ฝัน มีเสียง ครับมี เสียงของพระเจ้าที่ พูดให้ลุงครับครับ แล้วก็ ให้ต้อง เขียน แต่ละเรื่องอ่าอ่าคุณลุงว่าง

อยู่ว่าเรียกเข้าไปในป่าอ่าแล้วก็ทดสอบจิตใจดิฉันก็ไม่
แน่ใจใช้คำถูกไหมนะทดสอบเนี่ยนะคะคือมีตั้งแต่แรกเลย
ที่ตั้งกลุ่มกันหรือมีมากี่ปีแล้วคะ ห้าปีที่ผ่านมา เพิ่งจะมีห้า
ห้า ปีที่ผ่านมา โดยอะเดี๋ยวมาถามคุณวิเชียรบ้าง ห้า ปี
เอาปีแรกที่เริ่มตั้งคำถามไหมคะว่ามีไว้ทำไม
ห้าปีแรกที่เริ่มก็คือ ครั้งแรกที่มี ครั้งแรกเลยที่มี
คำแรกที่มีคือลุงว่างหือก็คือคันสอนจัดหลักคันสอนที่
ทำไมเราต้องศรัทธา เพราะว่าเขาเขียนตอนตามพระคัมภีร์
ต้องมีพิธีนี้เหรอคะ พิธีนี้คือในพระคัมภีร์ก็มีตอน
สมัยพระเยซูคริสต์ก็มีเพราะสมัยพระเยซูคริสต์มาบังเกิด
แล้วพระองค์ต้องเข้าไปในป่า เพื่อไปทำภารกิจ
การที่พระองค์จะทำภารกิจในการไถ่บาปของโลก แล้วขณะที่พระองค์ไปทำ
ภารกิจเข้าไปในป่า นะอดอาหารสี่สิบวัน นะอย่างพวกเราไปในป่า
พวกเราก็ต้องอดอาหาร แล้วน่ะ คือสิ่งที่เราทำมีอยู่ในพระคัมภีร์อยู่แล้ว
เดี๋ยวนะคะที่พูดถึงพระเยซูเนี่ยคือมีแบบนี้เหมือนกันคือเข้าป่า
ใช่ ใช่ ไปเหมือนกัน แล้วใครเป็นคนทำพิธีคะ ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่พิธีกรรม
ไม่ใช่พิธีกรรม คือพระเยซูเป็นพระบุตรของพระเจ้า เข้าไปทำอะไรคะ
ที่จะมาไถ่บาปให้แก่โลกนี้ พระองค์นะ พระเยซูนะทำภารกิจ
ดิฉันขออธิบายให้ฟัง คือพระเยซูเข้าไปในป่ากันดาร เชิญค่ะ
พระวิญญาณก็คือพระเจ้าเนี่ยทรงนำพระเยซูเข้าไปในป่ากันดาร
เพื่อที่จะทบทวนหน้าที่การงานของพระองค์ในการมาเป็นพระผู้ไถ่ให้รอดของโลก
ในขณะที่พระเยซูเสด็จเข้าไปในป่านั้นน่ะพระองค์ทรงอดพระกยาหาร สี่สิบ วัน
ค่ะ แล้วก็เหมือนกับว่าเพิ่มความอดทนของพระเยซูด้วย นะคะ ค่ะ
และพระเยซูก็อธิษฐานอธิษฐานอยู่กับพระเจ้าแต่พระองค์ไม่ได้สารภาพบาป
เพราะว่าพระองค์เป็นพระบุตรของพระเจ้าและพระองค์ไม่เคยทำบาปนะคะ
แล้วพระเยซูในขณะที่อดอาหาร สี่สิบ วันเนี่ยซาตานหรือว่ามารได้มาผจญพระเยซู
มันฉวยโอกาสในขณะที่พระเยซูทรงอ่อนแรงกำลังในฐานะที่เป็นบุตรมนุษย์นะคะ มา
มารกับซาตานที่ว่าเนี่ย คือ เป็นคำเปรียบเทียบ เหมือน กัน
ความอดทนในใจของตัวเองหรือมีตัวตนจับต้องได้ ตัวตนค่ะ มี
แล้วซาตานมารปีศาจสิงสาราสัตว์ใดก็แล้วแต่ที่มันมีอยู่ในข่าวเนี่ย ค่ะ

มันมาเป็นตัวตนของคนคนหนึ่งเลย

แล้วก็มาบางครั้งก็มาเป็นแฟนของเรา

มาเป็นพี่น้องของเราสองสามคน
มาเป็นยามของคนที่เป็นในค่ำคืนนั้น

ถ้ามาอย่างนั้นแล้วทำไมเขาแจ้งความลุงว่างฝือล่ะ
ตั้งเจ็ดคดีสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะที่เรื่องมันใหญ่แล้วกลายเป็นประเด็นรุนแรงขึ้นมา
คือมันมีเรื่องของข้อกล่าวหาตามกฎหมาย
ด้วยเรื่องของข่มขืนอนาจารย์พรากผู้เยาว์นะคะ
นี่เรายังไม่รวมประเด็นเรื่องของการสาวเข้าไปถึงว่า
ตกลงแล้วเรื่องเรียนไม่เรียนจะถกกันจบแบบไหน

เรื่องกินเนื้อสัตว์อันนี้อีกเรื่องหนึ่ง
แล้วก็เรื่องเงิน สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรที่ต้องบริจาคมา

คือมันมีสองสพที่รับแจ้งความไว้
ก็จนไปมอบตัวแล้วก็ต้องประกันตัวกันออกมา

หนึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยคือลูกสาวของคุณพิเชษเองนะคะ
ก็คือที่นั่งตรงกับคุณพ่อพอดีนะนะคะ

พูดสรุปความแบบนี้นะคะคือที่เราเข้าใจ
เดี๋ยวสองท่านคือสองท่านที่

ผู้หญิงและเด็กผู้หญิงที่เป็นโจทย์ถูกไหม

เคยเข้าไปอยู่ถ้าพลาดใช้คำว่าพิธีกรรมขออภัยนะคะ
คือเคยไปอยู่ในพิธีลักษณะแบบนั้นเลยถูกไหม?
เคยเข้าไปอยู่ในป่าทด

คือเข้าพิธีแบบนั้นเหมือนกันเลยถูกไหมคะ?

เขาเลือกยังไงคะทำไมเป็นเรา

คือหนูไม่ใช่หนึ่งในสิบแต่หนูเป็น
เหมือนคล้ายว่าเป็นเด็กพิเศษค่ะ
คือไปก่อนที่จะมีสิบคนนั้นตามหลังมาค่ะ
และสิบคนก็คือจริงแล้วมันไม่ใช่มีแค่สิบค่ะ

ลุงไม่เคยบอกว่าเป็นสาวพรมจารีอย่างที่เขาพูดกันค่ะ
คืออันนั้นก็คือมันมีในพระคัมภีร์ก็เลยเรียกกันเฉยค่ะ

คือในพระคัมภีร์เขียนไว้หรือว่าลุงว่างฝือที่เรียกกัน
บอกว่ามันคือพิธีสารภาพบาป

โดยคนที่จะสารภาพจะเป็นใครบ้างคะ

ทูตสวรรค์จะเรียกให้ใครไปค่ะ

คือลุงลุงว่างฝือคือ
เขาสามารถที่จะสื่อสารกับทูตสวรรค์หรือว่ากับพระเจ้าได้ค่ะ

สภาพจิตใจของหนูทางความเชื่ออ่อนแอ
ก็คือเราอยู่ห่างจากพระเจ้าค่ะ

หนูไปนี่คือถ้าเกิดว่าไม่ใช่ไปเข้าป่า

ความเชื่อของเราอ่อนแอเราก็ต้องไปเสริม

ก็คือทดสอบความเชื่อของเรา

ไปยังไงคราวไหนเมื่อปีไหนคะ

ดิฉันก็เป็นหนึ่งในสิบคนนั้น
แต่ว่าน้องเขาเนี่ยก็คือเขาถูกเรียกก่อนแล้ว
แต่ว่าหนูเป็นหนึ่งในสิบคนนั้น

เวลาที่เราบอกว่าจะมีการสารภาพบาปเนี่ย

ที่ จริงแล้วทุกปีที่เราเข้าไปอะค่ะถูกไหม
ตั้งแต่ปีแรกเราก็เข้าไปสารภาพบาปเรา
แต่สำหรับเด็กสิบคนหรือว่าเด็กที่มากกว่าสิบคนที่พิเศษนี้เนี่ย
คือว่าพระเจ้าทรงมีงานให้กับเขาเป็นพิเศษ

เขาจะต้องทำการงานที่พิเศษกว่าคนอื่น

ในฐานะที่เขามีความสามารถในการภาษาคล่องหนึ่ง
สองคือเขามีความจิตวิญญาณของเขาเข้มแข็งบางคน
บางคนก็อ่อนแอลงมากแล้วคือพระเจ้าไม่ต้องการให้เขา
พระเจ้าต้องการที่จะมีแบบฝึกหัด
แบบทดสอบให้กับเขามากขึ้นเพื่อเขาจะได้ไม่พินาศ

ก็แค่จากปีที่แล้วเองค่ะ
มันเป็นส่วนของพิเศษ สิบ สิบ คนเนี่ยนะคะเป็นพิเศษ
เอางี้ทั้งหมดที่มีมาที่เป็นแบบนี้

มีเยาวชนหญิงเยาวชนชายพ่อบ้านแล้วก็แม่บ้าน

ก็แต่ละสิบอะค่ะแต่ละกลุ่มก็คือสิบ

กลุ่มใหญ่ที่เราจะต้องเข้าไปเข้าค่ายประจำปี
แล้วทั้งกลุ่มจะต้องไปสารภาพความผิดบาปในป่า

ใช่ค่ะ แล้วก็จาก อ่าสิบคน ร่วม
พอสิบคนไปเสร็จก็คือไปทดสอบเสร็จแล้วนะคะ
ก็จะมีการ ทูตสวรรค์คัดเลือกให้มา เป็นกลุ่มย่อยก็คือ
จากสิบคนให้มาเป็นห้าคนค่ะ
และหนูก็อยู่ในหนึ่งของห้าคนค่ะ

ก็เหมือนที่บอกก็คือ
มันจะอยู่ที่ว่า พระเจ้าเห็นว่าเราเนี่ยมีความอ่อนแอในความเชื่อ
หรือว่าพระองค์ทรงมีงานในอนาคต
ที่ว่าก็คือเราจะต้องถามตำรวจนะ

ไปอยู่ตรงไหนก่อนไปอยู่ที่บ้านพักใช่ไหมคะ
ไปค่ะไปอยู่ที่บ้านลุงที่บ้านลุง

ไปอยู่บ้านเขา ไปพร้อมกับเด็ก ไปอยู่บ้านลุงค่ะ
เนี่ยนะคะก็คือหรือไปทีละคน
ไปแต่ละคนเนี่ยถูกเรียกไปในเวลาที่ต่างกัน

เหมือนกับรอบหนึ่งจะไปคนเดียวที่ไปอยู่บ้านของคุณลุงว่างฝือถูกไหม

แต่เพราะว่าเพราะว่าอ่า

เพราะว่าดิฉันเนี่ยไปพร้อมกับแม่บ้านหนึ่งคน

ก็คือนอกเหนือจากกลุ่มสิบคนนี้ถูกไหม

แล้วพอไปอยู่บ้านลุงว่างฝืออยู่กี่คืนคะ

ไป ไปทำงาน
ไปอยู่กับพี่น้องช่วยงานพี่น้องก่อน

ค่อยเข้าไปสู่การทดสอบตรงจุดนั้น

ตอนเข้าไปทดสอบตรงจุดนั้นคือเดินเข้าไปตรงไหน
ไปในทุ่ง

เดินจากบ้านลุงว่างฝือไปไกลแค่ไหน

ก็คือพี่น้องไปพี่น้อง

แล้วลงจากรถเนี่ยเดินไปอีกไกลแค่ไหนคะ
ก็อยู่อยู่กับแม่บ้าน

ไปถึงจุดนั้นลุงก็อยู่ตรงนั้นด้วย

ตรงนั้นที่มีคนรอเราอยู่มีใครบ้างที่รอเราอยู่

ลุงก็เป็นผู้ที่ว่าเรามาไปรับไปรับจากพี่น้องที่ว่าส่ง

แล้วก็คุณจินตนานะคะแล้วใครอีกคะ

ตรงนั้นเหรอคะ ไม่มืดค่ะบริเวณโล่งๆเหมือนที่ก็คือ ใช่
ก็มีคนที่เขาทำความสะอาดอยู่บริเวณนั้นด้วย

ไปนั่งไปยืนไปสวดมนต์ไปภาวนายังไงเล่าเลย
ก็คือในเวลานั้นพอไปถึงเราก็ไปกางเต็นท์
ใช่ไหมคะ เราไปกางเต็นท์อยู่คนละเต็นท์

ค่ะแล้วในพอก็คือไปไปแค่สองคืนนะคะไปสองคืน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
งั้นเราไม่คุยกันแล้วเพราะคุณจินตนาไม่เจอเอาคนเจอ
แต่ว่า เราแทนคนเจอได้ไหมอย่าอย่าเอาคนเจอ
ก็คืออยากจะพูดตรงอีกประเด็นหนึ่งที่บอกว่า

ลุงด้วยแล้วก็แม่บ้านหนีไปด้วยกัน
มีเรื่องเล่าของคนไหนบ้างที่ใกล้เคียงกับข่าวที่ฉันต้องการอันนี้

ลุงว่างฝืออยู่ใกล้อยู่ตรงไหนตอนที่ร่างนี้มานะคะ
คนเขาอยากทราบกันทั้งประเทศตรงนี้แหละค่ะ
นี่แหละค่ะมีใครเล่าได้ไหม
คุณสุภารีคนที่เจอเล่าว่ายังไง
ค่ะ ตอนที่เราเจอนะคะก็คือมันมาในรูปรูปแบบของคนนะคะ

กลางคืนค่ะเพราะว่าเวลาถ้าเรียกตามภาษาชาวบ้านนะคะ
เขาก็จะเรียกว่าผีค่ะแต่พวกเราจะเรียกว่าทูตสวรรค์ชั่วค่ะ
อะเรียกไงก็ได้ทีนี้ตอนที่เจอเนี่ยอยู่คนเดียวป่ะคะ
ก็อยู่กับลุงค่ะลุงก็อยู่ค่ะ

ก็ไม่ไกลค่ะคือกางเต็นต์นอนก็

ตอนไปด้วยกันก็อยู่ในเต็นต์ค่ะคือนอนคนละเต็นต์
แต่ว่าพอมันมามันก็มาเล่นทั้งสองคนค่ะ
คือมันมาเล่นลงก่อนค่ะ
ลุงอยู่เต็นต์หนึ่งหนูอยู่เต็นต์หนึ่งแต่เต็นต์อยู่ติดกัน

ไม่มีค่ะเพราะว่ารอบเต็นต์นี่คือ
ทางอุทยานเขาคือเขาจะมีที่กัง
คือเขาจะมีกระท่อมของเขานอนอยู่แล้วแต่ว่า

คือลุงคืออธิษฐานนะคะคือพอเรา
คือเวลามันมาคือเราได้ยินเสียงอยู่แล้วค่ะ

เสียงได้ยินว่าอะไรเสียงได้ยินว่าอะไรลูก คือก่อน
มันจะมาค่ะคือ พอลุงบอกว่าคืนนี้จะมีการทดสอบจิตใจ
แล้วก็ทดสอบทดสอบความเชื่ออย่างนี้ค่ะ
ถ้าหากว่าเวลามันมาทดสอบเราเนี่ย
เราจะเรียกใครให้ช่วยเรา

หรือว่าเราจะพึ่งคนค่ะ

คือลุงอธิษฐานค่ะคือเวลา

คือเวลาเราอธิษฐานเราก็จะอธิษฐานออกเป็นเสียงนี้ออกมาค่ะ
อธิษฐาน เหมือนบทสวดเหรอคะหรือยังไง คือไม่
ไม่มีบทค่ะคืออธิษฐานตาม

ซึ่งแล้วอย่างนี้ไม่ใช่การพูดธรรมดา

คือ เราก็ จะได้ยิน อยู่ค่ะ ว่ามันเดินเข้ามาแล้วก็มาเปิดซิปลุงค่ะ ลุง อธิษฐานให้พระเจ้าช่วย
คือซิปมันจะมีอยู่สองชั้นใช่ไหมคะ

แล้วก็ได้ยินเสียงมันเดินมาด้วยก่อนที่มันจะมามันก็
ได้ยินเสียงเหมือนแบบเหยียบแบบกิ่งไม้ใบไม้อย่างนี้ถูกป่ะ
เอาเต็นต์หนูเลยพอลุงโดนปุ๊บเสร็จแล้วมันมาเต็นต์หนู
หนูได้ยินอะไรหนูรู้สึกอะไรมีอะไรเกิดขึ้นบ้างลูก
คือมันมาตอนที่มันมาคือหัวมันเป็นผู้หญิงค่ะ

ลืมตาได้ค่ะคือลุงไม่เคยห้ามว่าห้ามลืมตาดูหมา
หนูนั่งอยู่ในเต็นต์เนี่ยหนูลืมตาตลอดไหม
แล้วในเต็นต์มีไฟมีโคมไฟส่องสว่างไหม

ก็ไม่มืดค่ะเพราะว่า คืนนั้นไม่มีอ่าไม่เป็นไร

คือมันไม่เห็นหน้าค่ะแต่ว่าตัวใหญ่กว่าลุง
แล้วก็คือเวลาเราสัมผัสกับมันหรือว่าจับโดนแขนมันนะคะคือ

รูปร่างหน้าตาเป็นไงขอรูปร่างหน้าตาก่อนเดี๋ยวนึกไม่ออก
คือหน้าตาเราไม่สามารถที่จะเห็นได้เพราะว่ามันมืดมากเพราะว่า

ก็ใหญ่ค่ะแขนขาก็ยาวคือเหมือนเป็นคนสูงค่ะ
เหมือนเป็นคนสูงแล้วเมื่อกี้บอกเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะ
หัวเป็นผู้หญิงคือแบบว่าผมยาวเหมือนผู้หญิงอะค่ะ

รูปร่างเหมือนผู้ชายค่ะเพราะว่านิ้วมืออะไรคือมันใหญ่หมดค่ะ

ไม่เคยพูดค่ะ เพราะว่าไปไปเข้าป่าทุกครั้งหรือว่าไปครั้งนี้ก็ตามค่ะ ไม่มี เสียงค่ะ ไม่มี ใครได้ยินเสียงมัน
แล้วเขามาทำอะไรหนู
เขาก็จะมาถ้าเกิดว่าเรายังบกพร่องสิ่งไหนนะคะเขาก็จะมาสอนเราว่าเราบกพร่องสิ่งนี้อยู่ให้เราอธิษฐานให้เราสารภาพแล้วก็ไปปรับปรุงสิ่งที่เราบกพร่องอยู่
แล้วมันทดสอบตรงไหนถ้ามาพูดกันดีแบบนี้มันทดสอบอะไรอะลูก
คือเวลาสมมุติว่าเอ่อไม่ใช่สมมุติหรอกค่ะคือมันมาค่ะแล้วมันก็มาตีเข่าคือมาตีหน้าแข้งหนูก็คือเหมือนกับว่า เราเวลานมัสการพระเจ้าหรือว่าเวลาอธิษฐาน จุดที่เรายืนอยู่ถ้าสมมุติว่ามันพื้นแห้งก็คือเราต้อง คือเราสมควรที่จะคุกเข่าอธิษฐานพระเจ้าค่ะ
แต่บางครั้งก็คือหนูก็บกพร่องตัวเองที่บางทีพื้นก็แห้งแต่ไม่คุกเข่ายืนอธิษฐานก็คือเราเราบกพร่อง
คือมันเจ็บเหรอ

เดี๋ยวเดี๋ยวขอนิดนึงขอเจ้าตัวคือสรุปเขามาทำอะไรหนู มาตีอะไรบ้าง
ก็มาตีเข่ามาตีท้องก็แค่นั้นค่ะไม่ได้ทำอะไรค่ะ

อธิษฐานสารภาพถ้าเกิดว่าเราสารภาพตรงจุดมันก็จะไปค่ะ
เดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้ายังไม่หายคาใจใช่ไหมคะสักครู่ค่ะ
จากข่าวที่เราได้ยินกันมานะคะคุณผู้ชมความหมายที่อาจจะเหมือนกับอาจจะจินตนาการไปได้คือ
เอ๊ะตกลงที่เรียกว่าปีศาจหรือซาตานหรือใดๆก็แล้วแต่ที่จะเรียกเนี่ยมาเหมือนกับมาเข้าร่างลุงว่างฝือที่เรียกกันหรือเปล่าคำตอบคือไม่ใช่ใช่ไหมที่พยายามจะสื่อสารไม่ใช่ไม่ใช่

มาเห็นเห็นจับต้องได้เลยใช่ไหมคะที่สุภารีเล่าเมื่อสักครู่นี้

เพราะหนูบอกว่าจับแล้วไม่เหี่ยวเหมือนลุง

เขามาทำอะไรเราบ้างวันที่เราเจอ
ก็ตีตีเราค่ะคือตีเข่า
ตีเข่าตีตรงเข่าเอามือตีเข่าเรา

ก็เจ็บนิดนึงค่ะแต่มันก็ไม่ได้ตีแรงค่ะ

ก็ตีท้องเราคือทำให้เรารู้ว่าเรายังบกพร่องตรงนี้อยู่ค่ะ
แล้วเราก็สารภาพของเราให้ตรงจุดค่ะ

คือเราสารภาพต่อพระเจ้าค่ะ

คือตอนนั้นก็ไม่นานเหมือนกันค่ะก็ชั่วโมงกว่า

เพราะว่าเวลาที่เขามาทำให้เราก็คือ
ระยะเวลานั้นก็คือเขาจะเล่นเราแล้วก็ไปเล่นลุงอีก

ซึ่งจังหวะที่อยู่ในเต็นต์เราแล้วก็สลับเต็นท์ไปแล้วก็เข้ามาใหม่เนี่ยนะคะ
คือหนูเห็นตัวว่าเป็นตัวเดียวกันหมดเลยเหรอ?
ค่ะ มาครั้งไหนก็เหมือนกันค่ะ

คือไม่น่าจะมีปฏิกิริยาจากปัจจัยภายนอกเลยใช่ไหม?

เพราะว่าพอจินตนาการภาพไปด้วยแล้วคือ

หนูเห็นหนูจับหนูรู้สึก
หนูโดนตีคือหนูเล่าแบบของจริงมันเกิดขึ้น
ซึ่งหนูรู้ใช่ไหมคะหนูเล่าแบบนี้คนไม่เชื่อเพียบเลย
รู้ค่ะคนอื่นเขาก็อาจจะคิดว่าบ้า
ไม่ไม่ถึงกับบ้าแต่หมายถึงว่าคนจะไม่เชื่อ
อาจจะเอ๊ะมันอย่างนู้นอย่างนี้เป็นความเชื่อของเรา

คนที่ไปแจ้งความหลายคดีมากเลยนะคะ

หนูคิดว่าทำไมเขาไปแจ้งความ

เคยค่ะเพราะว่าหนึ่งในนั้นก็เพื่อนซีค่ะ
เอออะเพื่อนซีเลย มาเลยคุยกันว่าไงลูก
ก็คุยกันคือคุยผ่านแชท

ลุงทำอนาจารย์เขาหรือว่าข่มขืนเขาแต่เราก็บอก
ตอนไหนเขาบอกว่าเขาบอกแล้วแต่เราบอกว่า
แล้วตอนไหนล่ะเขาบอกว่าเขาบอกแต่เขาบอกไม่หมด
แต่คือทุกครั้งที่เขาไปหรือว่าที่เราไปเนี่ย
ก็คือจะมีการเล่าสู่การฟังอยู่แล้ว

หนูไม่เชื่อเพื่อนเหรอเพื่อนซีต้องเล่าให้กันฟัง

ไม่เชื่อค่ะเพราะว่าทุกครั้งที่เขามาเล่าให้ฟังไม่มีแบบที่เขาพูดค่ะ

เอางี้ถามแบบตรงไปตรงมานะคะคือคนนึงไม่โดน
ไม่ได้แปลว่าอีกคนไม่โดนนะหนูไม่คิดบ้างเหรอลูก
ก็คิดค่ะแต่การงานของพระเจ้าไม่มีแบบนี้แน่นอนค่ะ
ตอนที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นที่ฉันมาที่คุณพ่อนะคะ
ไม่ใช่คะตอนที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นเนี่ยแล้วมันมันเหมือนกับแต่ละครอบครัวลูกสาวเขาโดนเนี่ย
แล้วถึงกลับไปแจ้งความเอาผิดกันจริงจังเนี่ยนะคะ
คุณพิเชษไม่เชื่อเลยเหรอคะว่าเกิดขึ้นจริงๆ
ความจริงแล้วผมไม่เชื่อเลยครับ
มีเหตุอะไรที่เขาจะไปแจ้งความโดยที่มันไม่เกิดขึ้นคะ
มองตรงครับ ถ้าจะพูดไปคนส่วนมากจะไม่รู้จักว่าผีมีจริงหรือไม่มีจริง
แต่นี่เรารู้ว่าผีมีจริงในพร่ำพีก็บอกว่าผีมีจริง
ซาตานมีจริง ดังนั้นตัวที่ปรากฏมาเล่นงานลูกทั้งหลายนี่นะเป็นซาตานครับไม่ใช่ลุงครับ
เพราะฉะนั้นผมก็สัมผัสมาแล้วครับโดนมาเหมือนกันครับ
กำลังจะบอกทุกทุกคน ถ้าถ้าไม่ใช่บอกนะคะเดี๋ยวดิฉันจะกลายเป็นดิฉันเหมาคือว่าถ้าจะสรุปคือกำลังจะสรุปว่า
ใช่อาจจะมีคนที่ถูกละเมิด ถูกกระทำทางเพศหรือถูกข่มขืนจริง แต่ไม่ใช่ลุงว่างฝือนี่คือสิ่งที่อยากจะบอกเหรอคะ

ซึ่งแปลว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะโดนข่มขืนทำอนาจารลวนลามแก้เสื้อผ้า อาจจะเกิดขึ้นจริงใช่ไหมคะ
จริงหรือไม่ จริง นั่นบอกตรงว่า สิ่งเหล่านี้ เป็นสิ่งที่เรา ไม่เข้าใจ เกิดขึ้นจริงอืม
คือมัน มันเกิด ขึ้นจริงค่ะ เพราะว่าเด็กบางคนออกมาแล้วมาเล่าให้เราฟังว่าเขาโดนว่าเขาโดนถอดเสื้อผ้าเขาโดนอะไรอย่างนี้เขาโดนจับ แต่ว่าคือแต่ละคนที่ออกมาแล้วมาเล่าให้ฟังเนี่ยไม่เคยมีใครบอกเลยว่าเป็นลุงทำแต่เขาบอกกันหมดว่าคือทูตชั่วทำแล้วพวกเราที่เข้าไปหมู่ใหญ่ๆอะค่ะคือหนึ่งเกือบร้อยคนครับไม่เข้าใจเกิดขึ้นอ่า น่ะบางคนก็โดนเหมือน
แล้วก็กลับออกมาเล่าให้ฟัง ว่าเขาก็โดนเหมือนกัน เดี๋ยวเขาเขาไม่ได้บอกหรอกเขาลุงว่างฝือคือข่าวมันก็ออกมาชัดนะ เขาไม่ออกค่ะเพราะว่าหนึ่งร้อยคนนะคะลุงวิ่งไม่ไหวแล้วค่ะลุงทำยามด้วยนะคะหมายถึงว่าถ้าเกิดสมมติว่าเป็นลุงทำจริงเนี่ยยามโดนตลอดทั้งคืนเลยนะคะ
ยามมีอยู่ประมาณสัก ยี่สิบ ยี่สิบ คนนะคะ
คือเอางี้ค่ะถ้าจะมีสักกรณีหนึ่งที่กล่าวหาคุณลุงว่างฝือที่เรียกกันเนี่ยนะคะก็อาจจะสักกรณีเดียว
แต่มันมีน้ำหนักมากขึ้นเพราะนี่มัน หกเจ็ด กรณีนะ
ก็ตอนที่ออกมาไม่เห็นเล่าให้เราฟังแบบนี้ไงคะ

ไม่ใช่ค่ะเขาเล่าค่ะออกมาเขาเล่าทุกคน
หญิงพรมจารีที่ว่าสิบคนที่เข้าไปนะคะ

พอเจอหน้ากันก็ถามว่าเป็นยังไงบ้าง มาเป็น พยาน
เข้าป่าเจออะไรบ้างมีอะไรบ้าง
ให้เล่าให้ กลุ่ม เป็น ร้อยๆคน ฟัง เราไป เจอกับเขาที่บ้าน เราก็ถามเขา

ด้านหลังคือคุณสุภารีไม่ได้โดนกระทำอะไร

คุณจินตนาโดนไหมโดนกระทำอะไรบ้างไหมคะ

ไม่ว่าจะจากใครด้วยซ้ำด้วยไหมใช่ไหม
แต่ว่าคือเจอถ้าเคยเป็นยาม
อันนั้นเจอ นั้นเคยเจอ
ทำอะไรก็คือมาอุ้มอะค่ะ

เอางี้เอางี้คือจะบอกเรื่องมันจบยาก

แกจะอนุญาตให้เรียนคุยกับไหมคะ?

แล้วกรณีเรื่องของกฎหมายว่าไป

แล้วก็ขอบคุณคนที่มาอีกตั้งหลายคนด้วยนะคะ

ไทยรัฐทีวียังตามประเด็นนี้กันต่อนะคะเกาะติดใกล้ชิดค่ะ